นี่คือดวงต้องเฉาก่อนถึงจะดังหรือยังไงฮะ

คืออย่างนี้นะ สิ่งที่แพทย์เป็นเนี่ยมันเป็นละครซ้อนชีวิต หลายๆอย่าง
มันยากในการอธิบายคือหนึ่ง วันที่แพทย์เข้ามา มันมีตัวตนที่อยากจะเป็นกับสิ่งที่ต้องเป็น
จนกระทั่งหาตัวตนเจอแล้วอยากจะเป็นแล้วก็เป็นอย่างที่เป็น แล้วได้รับการยอมรับ อืม อื
โอ้โหอย่างแพทย์นี่ต้องเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกใน สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ช่วงนี้แหละฮะปีนี้ดีกว่าราศีไหนในปีนี้มีเกณฑ์จะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกฮะ
คำว่าพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกเนี่ยเป็นคำรวมๆเป็นคำรวมๆที่บอกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกไป
แปลว่าอะไรรู้ไหมพระศุกร์คือความสุขพระศุกร์คือความเจริญพระศุกร์คือการมีทรัพย์มีรักที่สมหวังในรัก
พระเสาคือความทุกข์การพลัดพรากการสูญเสีย คนพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกคือ มีแล้วเสีย พบแล้วจาก
มันเกิดสภาวะที่สุขและทุกข์อยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นคนที่เกิดขึ้นและเป็นไปมากที่สุดเนี่ยใน
เจนครับ อันที่จริงแล้วเนี่ย ชอบหรือไม่ชอบไม่รู้
ถ้าดูจากในดวงเรื่องความรักแล้ว แพทย์มีดาวหนึ่งดาวศุกร์ ไม่เสีย
เขาไม่ใช่ผู้หญิงที่จะเป็นผู้หญิงหาสามีดีไม่ได้ ว้าย ดาวคู่ครองในดวงชะตาเป็นเกษตราธิบดี
ดาวคู่ครองเป็นเกษตราธิบดีคู่ต้องเป็นคนมีความรู้การศึกษา เป็นคนดี
นี่คือคู่ชีวิต เดี๋ยว คู่แท้ของแพทจะมีลักษณะงี้ เจอยัง
มีความเป็นคนที่เป็นผู้ดีเฉลียวฉลาดวุฒิภาวะครบ อีกฉากหนึ่ง
หมายถึง เร้าใจ เข้าใจไหม
ดี คือ แปลก คือฉันฉัน ตกใจอะไรเนี่ยตายแล้วยินดีด้วยนะเธอ ตกใจ

เนี่ยแพทย์จะได้คู่ครบทุกรสทั้งเป็นผู้ดีมีการศึกษามีความคิดเข้าใจโลก
แล้วก็มีสภาพที่เข้าใจครอบครัวอบอุ่นแล้วก็เป็นคนที่เก่ง แต่ที่ผ่านมา
ก็ไม่เห็นสมหวัง เมื่อไหร่จะเจอคะ เพราะอะไรคะ ใช่ ไม่เห็น เลย มันเป็นไปตามธรรมดา
เขาเรียกว่าดอกไม้ริมทางนะไอ้สิ่งที่ผ่านมาก็ผ่านไปในโลกนี้มันไม่มีอะไรที่มันมีความเสียหายหรอก
แพทย์แพทย์เป็นหนึ่งในสิ่งสี่ประการที่ไม่เสียหายศาลานาลีวิถีคงคามันจะผ่านกี่ครั้งกี่ครา
สาราคนจะเข้าไปพักไปนั่งมันก็ไม่ได้เสียหายนารีมันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะคบกับใครแล้วต้องจบไป
คู่ที่มีความรู้การศึกษาคู่ที่ดูดีคู่ที่สามารถร่วมชีวิตเพราะแพทย์ต่อไปไม่ใช่เป็นแค่แพทย์
แค่เป็นพิธีกรรับจ้างแต่อาจจะเป็นเจ้าของรายการ
และอาจจะไปเปิดโรงเรียนต่ออาจจะเป็นคนสำคัญเป็นผู้บริหาร
อะไรอีกหลายอย่างเพราะยูมีดาวกลุ่มตัวเอง
เป็นเกษตราธิบดีแปลว่าเป็นของตัว
ที่ได้รับโอกาสไม่ใช่แค่ค่าจ้าง

เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่บ่มเพาะในสิ่งที่แพทย์เป็นก็คือสิ่งที่เรียนรู้
นี่คือถูกนี่คือผิดนี่คือเกินไป
สังคมรับไม่ได้ปรับมาตรงพอดีดีกว่า
เพราะอะไรรู้ไหมในโลกนี้เราจะดูคนคนหนึ่งเนี่ยนะ

แต่ต้องดูว่าความกระตันยูเป็นเครื่องหมายของคนดี
ก็แพทย์ก็กระตันอยู่กับพ่อแม่มากนี่ใช่ไหม
ดูแม่ขนาดนี้มันคือความเป็นเครื่องหมายของคนดี
นี่ต่างหากแต่ไอ้พฤติกรรมนิสัยอารมณ์มันก็
คนเราก็มีสิทธิ์จะมีอารมณ์หลากหลายก็เป็นมนุษย์นี่นะ
ใช่ไหมอาจจะวีนแตกกับคนบางประเภท

ไม่ได้หรอก กดก็เด้งมาแค่นั้น

แล้วอีกนานแค่ไหนถึงจะเจอเนื้อคู่
หนูกำลังกังวลตรงนี้มาก

หนูอยู่มาสามสิบปีหนูจะเฉาอยู่แล้วค่ะอาจารย์ค่ะ

คนนั้นแพทย์อาจจะได้เจอ
และคิดว่าใช่ที่มีการเรียนรู้และพัฒนา
มาในหลายปีที่ผ่านมาแต่ถึงเวลาหนึ่งแล้วมันไม่ใช่

ก็ไม่ต้องไปโทษใครเพราะมันเป็นเรื่องของการเจอและจาก
เป็นธรรมดาของโลกใบนี้ที่ต้องเจอใครสักคนหนึ่งแล้ว
ถ้าเจอก็แปลว่าบุญนำพาวาสนานำไป
ถ้าจากกันก็หมดบุญต่อกันไปก็ไม่มีอะไร
ก็มันต้องจากกันอยู่แล้วคนหมดบุญต่อกัน
คู่แท้ลักษณะบอกไปแล้ว
คู่แท้เป็นคนรักความสะอาดสะอ้าน

ถ้าหนูต้นสกปรกได้ไม่เป็นไร เขาจะอุ้ม

เพราะคู่แท้คือดาวพระฤหัสบดีเป็น สี ตามทักษะเป็นคนเขาจะเป็นคน สะอาด
คือเป็นข้อสังเกตเวลาแพทย์นัดเดทกับใครจะได้รู้ไง
ถ้าผู้ชายที่สกปรกซกมกเนี่ย จงจำไว้ว่าให้ผ่านไป ไม่ใช่
ไม่ใช่คู่แท้ที่จะร่วมชีวิตอย่างแน่นอน
อันดับแรกคู่แท้ต้องสะอาด สะอาดมาก
คือเป็นคนรักสะอาด ผิวพรรณดี รักความสะอาด
ตัดเล็บตัดเล็บดูผิวพันธุ์อะไรหลายอย่างเขาเป็นคนรักสะอาด

ข้อที่สอง แพทย์จำไว้เลยคู่ที่แท้จริงของแพทย์
จะต้องเจอจากการทำงาน
เพราะปัตตนิกรรมะปัตตนิกรรมะอาจารย์ฟันทงเลย
จากการทำงานจากการร่วมงานหรืออะไรก็ตามที
ไม่ว่าจะเป็นคนที่ร่วมงาน
เป็นลูกของผู้บริหารหรือใครแล้วเกี่ยวข้องกับงาน
หรืออะไรก็ตามที ยังไม่เกิดแม้
ถ้าเป็นโหลดเป็นคิดเป็นโหลดมาใครวะใครวะ ยังไม่มีจริงๆ มัน

การทำงานแบบไหนคะต้องเป็นงานในวงการ

เข้าใจไหมเป็น งานในหน้าที่เขา อาจจะเป็นเจ้าของกิจการจ้างเธอไปเป็น พิธีกรอีเวนต์อย่างนี้เออ อ่า
ไอ้คนที่คบอยู่ปัจจุบันนี้เขาเคยทำงานกับเธอป่ะ?

ก็ไม่แน่เว้ยสะอาดครบแล้ว
เป็นเจ้าของที่เคยจ้างเธอทำงาน

ไม่คือคือเราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนเฉยๆค่ะ

เคยไปไปไปเป็นพิธีกรแล้วเขาเป็นแขก
นั่นแหละจบได้แล้วสองประเด็นแล้ว เดี๋ยวสิ
มียังไม่หมดข้อที่สาม นี่ก็จะฟันธงให้ใช่ให้ได้ ค่ะ ขยายขยายต่อ ไอการทำงานเนี่ยในโลกนี้มีมากมายก็บอกแพทย์และให้สติกับคนอื่น
ไอ้คำว่าคู่เจอจากการทำงานเนี่ยมันสื่อสารต่อว่าปัตตนิ
กรรมะเกษตรเกษตรไม่ใช่แปลว่าการเกษตร
หมายถึงว่าเขานั้นรวยอยู่แล้วแต่ดั้งแต่เดิม

เออแพทย์พี่ว่านะเราน่าจะเปิดบริษัทร่วมกัน

แล้วแพทย์ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แบ่งหน้าที่กัน
เกื้อกูลไม่ใช่แค่การไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลง
ไปทะเลหรือกอดกันไปวันๆอันนี้ไร้สาระ
จริงๆแต่ก่อนนะแพทสเปคเยอะมาก

แต่ก่อนแพทย์จะแบบว่าอยากได้คนแก่กว่า
อยากได้คนสูงกว่าชอบผู้ชายขาวหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่คือเราก็ได้มาหมดแล้วแหละแบบที่ที่เราคาดหวังไว้

ถูกต้องค่ะคุณแม่พอเราเราได้มาหมดแล้ว

ดูมันทำ หน้าดิ ไม่อยู่ เราก็เลยลดมาตรฐานทุกอย่างลง ตายแล้วมัน อยู่ด้วยไหม เออเออ

หลายๆคนคิดอย่างนั้นแต่แพทเชื่อว่าในในหลายๆหลายๆสิ่งมันก็ต้องมีข้อดี

อะไรเราลดมาตรฐานของผู้ชายที่โอเคล่ะ
คุณเป็นถึงนางเอก แน่นอนว่าคุณมีสิทธิ์เลือกผู้ชายที่แบบเลิศเลิศเลอเลอ ค่ะ
คุณจะเลือกรวยขนาดไหนหล่อขนาดไหนคุณสามารถจินตนาการได้
แต่อยู่ดีคุณบอกไม่เอาแล้วจินตนาการเหล่านั้นลดมาตรฐานลงมา
ลดลงมาคืออย่างนี้เนื่องจากว่าพอเราเราก็เจอมาหลายรูปแบบอย่างที่อาจารย์บอก
แต่สุดท้ายมันก็ไม่แฮปปี้ มันมีทั้งเราทิ้งเขาและเขาทิ้ง

ไม่ใช่แค่เขาทิ้งเรานะคะ มันก็มีในส่วนที่รวยมาก

ไม่ใช่หมายความว่าทุกวันนี้แพทโดนทิ้งอย่างเดียวหลายๆคนจะเข้าใจอย่างนั้น

เคยมีไหมคบกันจนแบบเพราะว่าแพทย์เป็นคนจริงจังมากเลยดูท่าทางแล้ว
วางแผนที่จะมีครอบครัวเป็นเรื่องเป็นราวเคยไหม

เราแค่คิดว่าวันหนึ่งเราน่าจะเจอคนคนนั้นแต่มันยังไม่ยังไปไม่ถึงสักที อืม
พอเราเจอแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากได้แค่คนที่เข้าใจเรา
เพราะเพราะแพทรู้สึกว่าแพททำงานเนี่ยแพทสามารถหาเงินได้
แพทย์ก็ไม่คาดหวังว่าจะต้องให้ผู้ชายมาดูแลเราหรือใช้เงินเขา
เราอยากได้แค่ความรักจริงๆอะความรักที่จะอยู่กันไป
ประคับประคองกันไปในวันที่เราล้มในวันที่เราเจ็บหรือในวันที่เราต้องการความช่วยเหลือ
เราไม่ได้ต้องการเงินหรือนามสกุลเขาละ
เราไม่ได้อยากเป็นเซเลบไฮโซ
เราอยากเป็นคนธรรมดาที่เรามีกำลังใจที่อยู่ข้างๆเรา
ที่เราหันไปแล้วเราเจอตลอด
ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนเราเราอยากได้แค่นั้นจริง
ทีนี้พอเราลดมาตรฐานเราอยากได้แค่เนี้ย
เราไม่มีสเปคความรวยความจนละ
มันก็เลยกลายเป็นว่าใครก็ได้ที่ ที่จริงใจกับเรา อืม
เราเลยได้มาเจอแบบแบบคนล่าสุดไง
แล้วเขาก็สามารถเอาชนะใจเราด้วยเวลาแปดเดือน
มันนานมากนะคะสำหรับการทำให้เราเหมือนเดิมในทุกๆวัน

แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่เราก็เลยต้องแบบจบไป
พอมาถึงจุดหนึ่งด้วยความรักที่แม่เราผิดหวังด้วย
เราก็รู้สึกว่าบางทีการแต่งงานมันไม่ใช่ที่สุด
หรือไม่ใช่อะไรในการตัดสินเรื่องความรักละ
มันเป็นแค่พิธีที่จะทำให้ทุกคนแค่รู้เฉยๆว่า
เรามีเรามีสามีนะ เรามีคู่ครองอืม
แพทย์ก็เลยคิดว่างานแต่งงานสำหรับแพทย์มันไม่ได้สำคัญ
แต่ไม่ได้หมายความว่าแพท ไม่ได้หมายความว่าแพทไม่อยากมีชีวิตคู่ ไม่ได้มองภาพนั้น

แพทพูดตลอดว่าแพทเป็นคนอยากมีคู่
แต่แพทย์แค่ไม่ได้อยากจะต้องจัดงานใหญ่โต

เฮ้ยเรามีเรามีสามีเป็นของตัวเองแล้วนะ

แต่เราอยากมีแค่คนข้างกายเฉย
เขาอาจจะไม่ต้องวางเงินเป็นสิบล้าน
แค่เขาไปกราบเท้าแม่แพทแล้วขอด้วยความจริงใจ

เอาอย่างนี้นะแต่งหรือไม่แต่งไม่รู้ล่ะ

หลังจากวันที่เจ็ดสิงหานี้เป็นต้นไป

ฟันทง ว้าย สอง
หลังจากแปดเดือนไปแล้วนับตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหาคมปีนี้
บวกไปแปดเดือนหลังจากนั้นหนึ่งปีมีโอกาสแต่งงานหรือเป็นไปในลักษณะอย่างไรอย่างหนึ่งก็ได้

ตาคิดนะเหมือนจะไม่อยากได้
คือกำลังไม่แพทเป็นคนแบบว่าประมวลประมวลเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าโดยโดยโดยส่วนหนึ่งคืออย่างที่บอกคือ เราก็เรารู้ไว้เราก็ดีเราก็
อยู่ดีแม่เริ่มป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่

แม่หนูป่วยมาปีนี้ปีที่หกกำลังจะเข้าปี
นั่นแหละสามถึงห้าปีเพราะเสากับราหูทับดาวประจำตัวของแม่เขา
แล้วแล้วถ้าเกิดแพทย์ถามว่ามันจะหนักหนาสาหัสไหม

จะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันคุ้มค่าที่สุดแล้ว
แล้วมันก็จะอยู่กับแพทย์ไปตามที่แพทย์อยากจะให้อยู่
ใช่ไหม ณวันนี้อาการแม่เป็นไง เออ
คือเอ่อก็เป็นคนอารมณ์ดีอะค่ะ
แต่คือคุณแม่เขาเดินไม่ได้เพราะว่าเขาล้มใช่ไหมคะ

คือแพทย์ก็ไม่ได้หมายความว่าการล้มและการเดินไม่ได้มันดี

แต่มันก็จะลำบากคนดูแลในการยกอุ้มเปลี่ยนผ้าอ้อม

แต่ว่า คุณแม่เป็นคนอารมณ์ดี
ก็จะมีปัญหาแค่เรื่องการกิน
คืออาจจะเริ่ม เริ่ม ลืมเคี้ยวชอบอม ข้าวลืม การเคี้ยวเพราะฉะนั้นต้องมี คนบอกตลอด
ตลอดค่ะต้องมีคนพูดอยู่ข้างหูตลอด

น้องสาวค่ะแพทย์จะมีน้องลูกพี่ลูกน้องคนโตที่แพทย์จ้าง ให้อยู่ไปเลยอืม
ให้ดูแม่แล้วก็มีพี่เลี้ยงอีกคนนึง
เพราะว่า ต้องดูพี่สาวด้วยใช่ ต้องดูพี่สาวด้วย
พี่สาวที่เขาเป็นตั้งแต่แพทจำความได้ก็คือเขาเขาช็อตเลยเขาเออ
เนื่องจากว่าเขาแม่เล่าให้ฟังว่าเขาเป็นไข้สูงแล้วคุณแม่กลับมาดูไม่ทัน
แล้วเกิดช็อกชักไปแป๊บนึงอะค่ะทำให้สมองเขาเหมือนขาดออกซิเจนพอ

เผอิญว่าแพทเป็นคนที่โชคดีอย่างที่อาจารย์บอก
แพทย์ก็รู้สึกว่าตัวแพทย์โชคดีจริงๆนะ คะในใน อืมอืม
ในสิ่งที่มันเกิดมาและเป็นไปเนี่ยมันอาจจะเป็นบุญของของแพทย์จริง
เพราะในวันที่แพทย์ น่าจะไม่รอดแพทย์กลับรอด
มีก็สบายไม่ได้เหนื่อยอะไร
ในวันที่เราก็ไม่คิดว่าเราเราจะมีวันนี้จุดจุดณวันนี้เลยนะคะ

ทุกอย่างมันเป็นไปในสิ่งที่เราก็ไม่ได้คาดหวังไว้
จนอยู่ดีๆเราก็ไม่คิดอะไรเราทำงานตามหน้าที่ของเรา
จนมาเจอพี่โน่เราไม่ได้คิดอะไรเลย
ถึงขั้นว่าจะต้องเป็นแฟนเราชื่นชอบเขาเราอยากแซวเขา

เราเคยผ่านมาหมดแล้วในวันที่เราเราเคยดังมาก
เงินเยอะแยะเราเคยอยากได้อะไร

กลับกลายเป็นว่าทุกวันนี้ไอ้สิ่งที่เราอยากได้
มันมันคือรอยยิ้มของครอบครัวค่ะ
หลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดาวเสาร์ยกมะเร็งชะตาไปสองปีครึ่ง
มันคือช่วงดวงแตกระมัดระวังการตั้งคันก่อน
ก่อนที่จะได้แต่งงานหรือก่อนที่จะได้ถึงเวลาอันควร